โอ้โหอยู่ที่ขอนแก่น
เขาบอกสัตว์ที่นี่เชื่องมากน้องมิ้นนะ
คือไปสัมผัสไปดูอย่างใกล้ชิดเลย
นี่ลูกเด็กเล็กแดงก็ไปกันนะฮะ
นักท่องเที่ยวก็จูงมือลูกหลานคนในครอบครัว
ไปเที่ยวชมความน่ารักของสัตว์หายาก
ที่เป็นขวัญใจของเด็กก็มีอะไร
อาปาก้าเมียแคท หนูยักษ์คาปิบาร่า

ก็ถูกนำไปจัดแสดงภายในสวนสัตว์ขอนแก่น

ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของท่ากาศยานขอนแก่น
แล้วก็ใกล้กับแหล่งชุมชนใจกลางเมืองขอนแก่นด้วย

มีโอกาสไปสัมผัสกับสัตว์ที่ชื่นชอบอย่างใกล้ชิด

รวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างพื้นที่ก็เข้าไปได้
ซึ่งทุกคนสามารถไปพักผ่อนไปเที่ยว
รวมทั้งทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวนะครับ

ยังได้ชมความสวยงามของต้นซิเวอร์โอ๊ค
แล้วก็ต้นสนฉัดสายพันธุ์จากสหรัฐด้วยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีหอชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
ที่สามารถมองเห็นเมืองขอนแก่นยามค่ำคืนได้แบบทุกซอกทุกมุม
แล้วก็ไปชมดวงจันทร์หรือว่าดวงดาวนะฮะ

เออน่าไปน่าไปนะครับ

อะใครอยู่ขอนแก่นใครไปเที่ยวขอนแก่นช่วงปีใหม่
ก็ไปเที่ยวนี่ไปจับเจ้าตัวนี้
น่ารักทีเดียว อัปปาก้าเร็วกว่าเดินเล่นไปด้วยกันเลย
ก็จะไปขี่ไปนั่งจับมันนะครับ